คือโรคโควิดนอกจากจะเป็นโรคร้ายแล้ว
มันยังใจร้ายใจดำมากนะคะ
คนที่กำลังจะจากไปเนี่ยไม่มีโอกาสกอด
หรือร่ำลาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ
นี่ก็คือเหมือนกันคุณผู้ชมคุณยายท่านหนึ่งนะคะ
กำลังจะจากไปจากโรคโควิดนี่แหละค่ะ

ได้แต่เพียงวีดีโอคอลคุยกัน
ร่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย
ดูคลิปนี้แล้วบีบหัวใจมากค่ะ
ลูกแม่ทุกคนรักกัน ลูกแม่ทุกคนรักกันนะแม่
ไม่เชื่อทิ้งกันนะแม่ แม่ แม่ไปหาพ่อเนาะแม่รอก่อน
แล้วเดี๋ยวพวกกูก็จะตามไปทีหลังเองแหละ แล้วเดี๋ยวยังไงเราก็ไปเจอ
ชาติหน้ายังไงแม่ก็มาเป็นแม่ของหนูอีกนะ
แม่นะแม่มาเป็นแม่ของ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ไม่ใช่ยุคโควิดเนี่ย
จะร่ำลาญาติผู้ใหญ่หรือว่าพ่อแม่ของเราเนี่ย
ก็จะร่ำลากันข้างเตียง ล้อม เตียงแล้วก็จับมือบีบมือสวดมนต์ให้ท่านฟังใช่ไหมคะ ล้อมเตียงเลย ครับ
แต่นี่วีดีโอคอร์ค่ะไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าแบบตัวเป็นกัน
ครั้งสุดท้ายแล้วคุณยายก็สิ้นใจจากไป
ต่อหน้าลูกหลานที่ได้แต่มองผ่าน จอทีวี
วีดีโอคอลกันแบบนี้นะคะ
อีกหนึ่งชีวิตที่ถูกโรคโควิดพรากจากครอบครัวไปค่ะ

ไม่มีใครรู้จริงนะคะว่ามันบีบหัวใจขนาดไหน
คลิปนี้แหละค่ะที่ลูกหลานคุณยายนำมาโพสต์ไว้

นาทีชีวิตคนที่รักกำลังหมดลมหายใจจากโควิด สิบเก้า
จากไปแบบไม่มีวันหวนกลับ
แน่นอนนะคะว่าหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ย
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก

แล้วก็บอกว่าโรคนี้ไม่ใช่แค่พรากคนรักจากไป
แต่พรากเกาะสุดท้ายก่อนจากกันด้วย
ปวดใจมากกับการจากไปแบบโดดเดี่ยว
แม้กระทั่งตอนประกอบพิธีชาปนกิจศพผู้เสียชีวิต
ลูกหลานยังไม่มีโอกาสเห็นหน้า
คนที่กำลังจะจากไปเป็นครั้งสุดท้ายเลยค่ะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ